เรื่องของเกษตรกรที่อยู่บนพื้นที่สูงและห่างไกลจากตัวเมือง
เวลาจะทำธุรกรรมอะไรต่างนี่ลำบาก
ต้อง เดินทางลงมาจากยอดดอยแหละ ใช่ฮะ
ตอนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
ไม่ต้องเดินทางลงมาแล้วนะครับ
อำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมทางการเงิน
ให้กับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
เล็ดกาแฟเติบโตได้ดีบนที่สูง
อย่างที่ดอยช้างจังหวัดเชียงราย
กาแฟกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ชาวดอยปลูกเป็นอาชีพหลัก
และที่ผ่านมาการซื้อขายกาแฟเน้นการจ่ายเป็นเงินสด
และเกษตรกรต้องนำเงินไปฝากธนาคารด้วยตนเองที่สาขา
ซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองเท่านั้นค่ะ
และตอนนี้นะคะที่ฉันยืนอยู่ที่อำเภอดอยช้างจังหวัดเชียงรายค่ะ
พื้นที่นี้นะคะถือว่าเป็นพื้นที่ห่างไกล
เกษตรกรหลายคนนะคะต้องการทำธุรกรรมทางการเงิน
จะต้องเดินทางไปยังสาขาทกศที่ห่างไกลกว่า สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้มากขึ้นค่ะ
ช่องทางการให้บริการทางการเงินบนสมาร์ทโฟน
จะเป็นทางเลือกใหม่ที่จะเข้ามาอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนในพื้นที่มากขึ้น
ลดเวลาการเดินทางและประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยค่ะ
เมื่อก่อนเราทำโดยโอนผ่านธนาคารไปที่เคาน์เตอร์

เราก็สามารถที่จะโหลดแล้วก็ใช้สมาร์ทโฟนใช้คอมพิวเตอร์

คือเราไม่ต้องถือเงินสดเห็นหน้ากันแล้วก็จิ้ม
ตัวเลขใส่กันก็จบสะดวก
ถ้าสมมุติว่าส่งโอนตังค์ให้ลูกสาวอย่างนี้ครับ
เมื่อก่อนก็ต้องลงไปต้องเข้าตู้หาตู้
บางครั้งบางตู้ก็ไฟดับมันก็จบ
แต่ถ้าเราอยู่บนดอยตอนนี้มีแอปตัวนี้ก็คือจิ้มได้เลย

จำหน่ายสินค้าบนดอยช้างบางแห่ง
สามารถใช้สมาร์ทโฟนสแกนชำระค่าสินค้าได้เลยทันทีค่ะ
การใช้งานของแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟน
ทั้งการโอนเงินเช็คยอดเงินค่ากาแฟ
สามารถทำได้ง่ายไม่ซับซ้อน

เอโมบายจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญ
ในการอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรได้มากยิ่งขึ้น
ทำให้การซื้อขายมีความคล่องตัว
เกษตรกรได้รับเงินเร็วขึ้น
และสามารถตรวจสอบได้ทันที